มาตามกันต่อเรื่องราวที่คุณบินไปช่วยคนที่มีผลกระทบจากน้ำท่วม
เอาเงินไปให้คนละห้าพันห้าพันนะฮะ

ดาวไทยยะโสธรล่าสุดมีหลักฐาน
คุณมิวบอกว่าไอ้คนทำเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนี่แหละ

ทำซะเองก็ต้องเอาให้มันหนักหน่อยนะฮะ
ไปที่สพเมืองยะโสธรครับคุณบินบรรลือฤทธิ์นะฮะพร้อมกับทีมงานเข้าไป
เอาเอกสารเนี่ยไป ให้กับตำรวจนะครับเพราะว่าเป็นเอกสารในการรับเงินช่วยเหลือน้ำท่วม
ในเขตอำเภอเมืองยะโสธรคนละห้าพันสองพันเจ็ดร้อยชุด
เอาไปให้เพิ่มเติมเพื่อให้ดำเนินคดีกับคนที่ไปหักหัวคิว
แล้วก็แอบอ้างว่าเป็นทีมงานไปเรียกหักสี่พันบาทจากชาวบ้าน
คุณบินลงจากรถก็มีนางลำดวนสุวมาศญาติของผู้ที่ไปรับเงินช่วยเหลือ
แล้วก็เป็นคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องการหักหัวคิว

ต้องชื่นชมที่กล้าขนาดนั้นนะโอบกอดคุณบิน

คุณมิ้นก็บอกว่าการที่มันเกิดขึ้นจะจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จเรียบร้อย

ขอให้ทุกคนทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วฝากไปคนที่หักหัวคิว
คืออย่าทำแบบนี้ต้องแสดงตัวเพื่อเป็นพยาน
ใครที่ถูกหักหัวคิวให้ออกมาแสดงตัวเพื่อเป็นพยาน
ตอนนี้มีกระแสข่าวว่ามีกลุ่มบุคคลไปขู่ชาวบ้านว่า
อย่าออกมาพูดนะอย่าออกมาให้ข่าวนะ
ถ้าเกิดพาดพิงเขาเสียหายเดี๋ยวแจ้งความจับทุกคนด้วยนะอะไรแบบนี้
ชาวบ้านก็กลัวไม่กล้าแต่คุณบอกว่าทุกคนอย่าไปกลัว
ต้องออกมาพูดความจริงและเป็นพยานให้กับเขา
จะได้เอาผิดกับคนพวกนั้นได้นะครับ บอกว่าถ้าเกิดว่า พาดพิงถึงเขาให้เสียหายเขาจะแจ้งความกับทุกคนในหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ ผมบอกว่าไม่เป็นไรเลยครับนะฮะถ้าสิ่งนั้น มันไม่ใช่ความจริงที่พวกเขาพูดกัน
แต่ถ้าสิ่งนั้นก็พูดไปเป็นความจริงท่านต้องออกมารับผิดชอบ
เพราะฉะนั้นอย่ามาขู่ยุบ้านว่าจะต้องมาเดี๋ยวจะแจ้งความกลับเนี่ย
ถ้าข้อมูลของผมเป็นความจริงมีพยานมากมาย
ท่านก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ท่านทำนะครับ
นี่และตอนนี้นะคนที่ทำอะเขามีคนที่เขาเรียกกันนะว่าเป็นเป็น
คุณนายกรรมลอคนหนึ่งผู้หญิงนะคุณนายกรรมลอเอออ้างตัวว่าเนี่ยนะ
ที่มายะโสธรแล้วแต่ยังไม่ขอเอ่ยชื่อ
เพราะคุณนายกรรมลอผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนกว้างขวางในยะโสธรมาก
และตอนนี้รู้สึกว่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย
คุณนายกรรมลอคนนี้เป็นคนทำคนเดียว
ด้านนางเตือนใจศรีหาเป็นชาวบ้านหมู่เจ็ดบ้านหนองเสือตาย
ตำบลน้ำคำใหญ่อำเภอเมืองยะโสธรก็เดินทางมากับชาวบ้านอีกห้าคน
เข้าไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง
เนื่องจากว่าในหมู่บ้านหนองเสือตายมีประชาชนที่มีผลกระทบเพียงสามครัวเรือน
แต่วันที่รับเงินช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้านกลับไปแจ้งว่ามีสิบสี่ครัวเรือน
นั่นหมายความว่าเงินอยู่ที่ใครล่ะ ก็ไปตกที่ผู้ใหญ่บ้านสิ
จากนี้มีผู้นำหมู่บ้านยังไม่มีการลงประชาคมเพื่อถามความเห็นของลูกบ้านเลย
จนเกิดการทุจริตเงินช่วยเหลือน้ำท่วมเอาไปเอง
แล้วก็ทุกคนก็รวมตัวกันมาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้นำหมู่บ้านด้วย

พอเห็นเงินทุกอย่างก็เป็นผลประโยชน์ทุกอย่างก็ทำผิดไปหมดเลย